บาลเมืองราชบุรีไปตรวจสอบเนี่ยเขา

กันก่อนแล้วกันว่าเลขนี้มันมีอะไรหรือเปล่าแปดเก้าศูนย์หกปัตตานีว่ะ ไหนดูที่ไหน
ไม่แต่ตัวเขาเองเนี่ยรถของเขาปัตตานีไปชนกับรถเอ่อเบนซ์ของเขา

ใช่คุณทวีไกรคุบเนี่ยอายุแปดสิบสามปีแล้วนะ

คือเป็นอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงเหมือนกัน
เป็นพ่อของคุณปรินาไกรคุบ

คุณทวีเป็นรถเป็นรถคันนั้นไอ้มิสสัน

แต่พอตอนขับมาจู่รถเก่งคันนั้นอะ

จนหน้ารถเก่งเนี่ยเข้าไปเฉียวด้าน

เข้าตรงน่ะบุบเลยเห็นไหม

มาทราบที่หลังว่าเป็นคุณทวี

คู่กรณีที่สพเมืองราชบุรีนะฮะ
เรื่องว่าจะชดเชยชดใช้เขายังไง

ปีหกสองเนี่ยคุณทวีเคยเกิด
อุบัติเหตุรถส่วนตัว

ก็ในระหว่างที่คุณทวีเนี่ยกำลังเดินทาง

พ่อยังชอบขับรถระยะไกลอยู่
อะไรอย่างเงี้ย อืมคำตอบตอนนั้นคือ

ไม่รู้ว่าเป็นอะไรซึ่งจริงแล้วเนี่ยท่านก็อายุมากแล้ว

ก็เป็นห่วงนั่นแหละตัวเราเอง
หมายถึงคุณเอ๋นะฮะคุณเอ๋เองก็เคยกราบ

โดยท่านให้เหตุผลว่าท่านขับได้

ถ้าเขาขับรถเขาเสียหาย
ถูกชนเสียหายทำไมไม่แจ้งความล่ะ

จะได้มาดูชนตรงไหนยังไงกัน
เราเรียกตำรวจมาดูในที่เกิดเหตุกัน

ชนตอนไหนไม่ทราบก็มันไม่ทราบจริง
จริงอะนะถ้าทราบมาผมจะไป
ทำไม นะก็ลงมาคุยกันอะไร
กัน นะครับ จึงขอความ
เป็นธรรมให้กับผมด้วย นั่น

ผมไม่เข้าใจจริงผมงง เขาก็บอกเขาขอ
ความเป็นธรรมให้กับเขาด้วยไง ไม่

คือเขาบอกว่าก็ถ้ารถชน

ล่ะว่า รถคุณชนรถผม

บอก บอกแบบ

ตอนที่ชนปุ๊บคุณต้องรีบมาบอกเลย
คือเขาบอกเขาไม่รู้ว่าไปชนตอนไหนทำไมไม่มาบอกเขา
ก็เขาขอความเป็นธรรมคุณทวีขอความเป็นธรรม
แต่คุณทวีเนี่ยคุณเอ๋ก็เคยพูดเลยว่า
เขาพยายามนะหาคนขับรถให้พ่อ
เขาไม่ยอม เขาจะขับ เอง เขาไม่ยอม ซึ่ง
พ่อเขาอยู่หลังนึงคุณเอ๋ก็อยู่หลังอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ
มันต้องมีทางออกค่ะไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแบบ
อะก็บอกแล้วแต่ว่าพ่อไม่ฟังก็เลยปล่อยให้พ่อ
คุณเอ๋บอกเคยจะเอารถไปซ่อนเลยนะ

อันนี้ก็ต้องอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับปรินาไกรคุปนะ